นี่เมื่อกี้บุฟเฟ่เขารุมกินโต๊ะกันใช่ไหม

ฝากฝั่งการเมืองเขาทวงสัญญานายกตู่ตามรถแมพ
หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่นะฮะ

ก็เลยมีทั้งเรื่องของสัญญาและคำสั่งเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกัน

ไม่มีไม่มีคำสั่งมันเป็นเรื่องของกฎหมาย

เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง

ผมสัญญาแค่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด

ไม่พลเอกประยุทธ์

ไรฮะ ฟังกันหน่อยค่ะ หนึ่งคือ

จ๊ะ ไม่ส่งอะ
ไม่มีอะ ทำไม ถ้าเราอยู่นานเกินสัญญา

วัสดีครับ

คนยื่นก็เรื่อง

วัดตอนนี้สรุปเลย